ท่านที่กำลังติดตามเรื่องการชุมนุมของกลุ่ม สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคือราษฎรอยู่นะฮะ
ณขณะนี้อยู่ในช่วงของการเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ใช่ครับ
แกนนำกำลังนำมวลชนเนี่ยเคลื่อนขบวนอยู่นะครับ
เพื่อไปยื่นข้อเรียกร้องต่อรัฐบาล
คือตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนถึงเมื่อเช้าเนี่ยนะ
ตอนที่เริ่มเปิดเวทีกันอีกครั้งหนึ่ง
แกนนำผู้ชุมนุมก็ยังยืนยันว่าจะไปทำเนียบ
แต่เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ที่รายงานเข้ามาก่อนที่เราจะพักเบรกไปแป๊บเดียวเนี่ย

ถ้าได้ยินสิ่งที่ทางแกนนำผู้ชุมนุมบอกเนี่ย

ที่เขาปราศัยอยู่บนรถแล้วก็มีเครื่องขยายเสียงตรงนี้

เพนกวินพริชชิวรักษ์เนี่ยบอกว่าทำเนียบจะไม่ไปแล้ว

นั่นแหละสิฮะ เพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าเขาจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะตลอดเวลาที่อยู่บนรถเนี่ยนะคะ
เพนกวินนี่เขาประกาศขอให้ผู้ร่วมชุมนุมเนี่ยเดินขบวนอย่างสงบ
ปะทะกับเจ้าหน้าที่โดยเด็ดขาด
แล้วก็ขอให้ฟังแกนนำบนรถขยายเสียง
ตลอดระยะเวลาในการเคลื่อนขบวน
ใช่ฮะใช้รถหกล้อบรรทุกเครื่องขยายเสียง
แกนนำก็อยู่ด้านบนเพนกวินก็พูดผ่านเครื่องขยายเสียงไป ค่ะ
รถน่าจะสักสามสี่คันที่ต่อท้ายกันอยู่เนี่ยครับคุณผู้ชม
แล้วก็ประกาศว่าเปลี่ยนแล้วนะไม่ไปทำเนียบแล้ว
นะฮะก็เลยจะเปลี่ยนไปจุดอื่นแทนเพื่อไปยื่นข้อเรียกร้อง
ตามที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ท่านผู้ชมครับจากพื้นที่การชุมนุมที่บริเวณท้องสนามหลวง

เดี๋ยวก็คงมีอีก บรรยากาศหลายจุดนี้ด้วย
ตั้งแต่เช้าเนี่ยได้ทำการปักหมุดคณะรัศดรหมุดที่สอง
ครับ ที่หน้าเวทีที่ท้องสนามหลวง นี่คือภาพที่เคลื่อนขบวนออกจากท้องสนามหลวง ค่ะ
นะครับ คือถ้าจะดูจากการวางมาตรการของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
พื้นที่ท้องสนามหลวงเนี่ย จะวางแผงเหล็กกั้น ใช่ครับ
แล้วก็มีรถน้ำมีกำลังเจ้าหน้าที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละ
เพราะว่าพื้นที่ของท้องสนามหลวงทั้งหมดเนี่ยนะฮะถ้าจะแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่เนี่ย
ส่วนหนึ่งจะคือเขตพระราชฐาน ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ผู้ชุมนุมเข้าไปปักหลักตั้งเวทีตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ครับ
นั่นจะเป็นเขตของเขตพระนครสำนักงานเขตพระนครอะ
ที่เขาดูแลพื้นที่นะครับแล้วก็อนุญาตให้ประชาชนไปทำกิจกรรมได้
มีถนนกั้นอยู่เส้นหนึ่งนะฮะตรงกลาง นะไปออกกำลังกายทำกิจกรรมสันทนาการ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือพื้นที่ต่างๆนะฮะของท้องสนามหลวงนะครับ รอบพื้นที่การชุมนุมสิบเก้ากันยาต่อเนื่องถึงยี่สิบกันยาเนี่ย
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็กั้นพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้อย่างแน่นหนานะฮะคือเข้าไปไม่ได้ถ้าเป็นเขตพระราชฐาน
ส่วนจุดอื่นก็มี รั้วลวดหนามรั้วลวดหนามหีบเพลงนะครับมีแผงเหล็กมีแท่งบารีเออร์
มีตำรวจเนี่ยวางกำลังป้องกันเป็นจุดจุดจุดจุดไปนะครับตามแยกต่างๆที่จะสามารถทะลุผ่านจากสนามหลวงราชดำเนินใน
ไปถึงรัชดำเนินกลางรัชดำเนินนอกไปถึงธรรมเนียบได้เนี่ยอย่างภาพที่ท่านเห็นแล้วฮะ
เพียงแต่ว่าณขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงยืนยันจะไปยื่นหนังสือข้อเรียกร้อง
เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาแก้ไขรัฐธรรมนูลหรือว่าปฏิรูปต่างของเขาเนี่ย
ให้กับรัฐบาลทางธรรมเนียบอีกหรือไม่

นี่นะฮะ นี่เป็นเจ้าหน้าที่ตามพื้นที่ตามจุดต่างๆนะครับ